ถามตรงๆ ร่วมกับ Only Camry ยากที่ใครจะตามทัน
สนับสนุนโดยเอกลักษณ์ใหม่ในแบบที่เป็นคุณ โอลี่คัมรี่
ดีที่สุดคือการให้ไม่สิ้นสุด สิงห์คอร์ปอเรชั่น

ปริงแหนบล้อยาง กฎหมายไหมพี่ ผมต้องไปโรงพักเพื่ออะไรเพื่อไปผิดเสียเวลาให้คุณเสียเวลาให้ผมไหม นะไอ้ไปไปโรงพักไปโรงพักจะเอาพวกรุมเหรอ ผมไม่กลัวหรอก ล้อยาง อ่า
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะแต่ดิฉันน่ากลัวค่ะ ตอนแรกก็กล้ากลัวนะคะ

ก็แค่แบบเอ๊ะตกลงรถผิดไม่ผิดติดแหนบเนี่ยนะคะ
แต่ว่าเพราะเอิญว่าอารมณ์ร่วมสำหรับคนที่ดูคลิป
ซึ่งคลิปไม่ได้มีคลิปเดียวมีหลายคลิปนะคะ
แต่ว่าเจ้าตัวนั้นนั่งอยู่ในรายการแล้ว
แล้วคนที่ทำให้เจ้านายน่ะต้องไปลุยกับตำรวจขนาดนี้

เราติดต่อทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะแน่นอน
แต่ว่าท่านก็ให้เหตุผลว่าก็ว่าไปตามกฎหมาย
แล้วก็ไม่อยากจะเข้าไปเหมือนกับเผชิญหน้า

อันนี้รับฟังได้แต่ว่าข้อมูลที่ทีมงานได้มา

ในขณะเดียวกันจะพยายามติดต่ออีกหนึ่งหน่วยงาน
คือกรมการขนส่งทางบกด้วยว่าตกลงความชัดเจนเนี่ย

สำหรับคนที่โดนใบสั่งอยู่แบบนี้นะคะ

คนแรกคนขับรถอันนี้รอเจ้านายมาเคลียร์ค่ะ
คนนี้จะเล่าให้ฟังได้ว่าตกลงบัตรประชาชนคุณอิดออดจริงหรือเปล่า

ส่วนอีกหนึ่งท่านปกติคนไม่ค่อยรู้จักเรื่องนี้นะคะ
จะไปรู้จักคนแบบรักหมาแทนนะคะ
โทรทัศน์ออกสื่อแนวนั้นแทน

เจ้านายคนที่โดยเขียนใบสั่งและคนในคลิปค่ะ
คุณนัชพลสุพัฒนะสวัสดีทั้งสองท่านค่ะ

ที่ฉันจะคุยกับคุณคุณมาร์ค
ครับผม นะคะก็อารมณ์หลงแล้วเนอะ
สบายผมจริงผมเป็นคนฮามากเลยนะครับ

อารมณ์ตอนทำตอนทำไลฟ์เนี่ยฮาไหม

ขู่แล้วได้เดี๋ยวเจอกันมาเดี๋ยวผมไปหาคุณเองดีกว่า

จะทำอะไรจะเขียนไปสั่งจะปรับหมื่นจะปรับแสนปรับไปเลยไม่เป็นไรเดี๋ยวผมจ่ายเอง
แต่คุณต้องช่วยเหตุผลที่มันอันนั้นหน่อยใช่ไหมครับ
แล้วเดี๋ยวผมไปคุณรอนะบอกมาเลยมาเลยงั้นผมจะยึดรถคุณ
เดี๋ยวไอ้ที่เล่านี่คือไม่ได้อยู่ในคลิปนะ

ตอนโทรศัพท์นะก็เดี๋ยวขอเล่าย้อนกลับไป
เหตุการณ์เกิดขึ้นวันที่สามสิบกันยา

ปลายสัปดาห์ที่แล้ว วันเงินเดือนออกจริงๆน่าจะอารมณ์ดีใช่ไหมคะ ใช่ครับ
เล่าให้ฟังหน่อยเดี๋ยวให้ลูกน้องเล่าให้ฟังก่อนนะลูกพี่
ลูกน้องเล่าให้ฟังหน่อยค่ะตรงที่โดนโดนตรงไหน อ่า
ตรงด่านเก็บเงินของบางนา
เห็นข้างหลังเป็นแบบห้างขายเฟอร์นิเจอร์นะ
ตรงนั้นนะจุดนั้นเราวิ่งตรงไหนของช่องที่เข้ามา
เราวิ่งช่องด้านไหนติดริมหรือตรงกลาง
ตรงกลางครับเพราะว่าเลนด้านขวาเนี่ยมันจะมาตรงกลางพอดี
แต่ว่าด้านซ้ายของด้านถนนด้านขวามันจะวิ่งตรงกลางพอดี

เพราะชิดซ้ายมาตั้งแต่ถนนที่มาจาก ทับช้างครับด่านทับช้าง

ลักษณะภายนอกมันมีอะไรแปลกจากแปลกจากรถกระบะ
ไม่มีครับเดิม ปกติปกติครับขนสินค้าปกติไหม
ทำไมเขาเรียกคุณอะถ้ามันดูปกติอะ
พอจากทางด่วนเสร็จนะครับพอวิ่งออกปุ๊บ
ตำรวจก็โบกมือผมก็มองไม่เห็นตำรวจนะ
แต่พอเห็นเขาวิ่งออกมาโบกมือผมก็ยินดีให้ตรวจ
เพราะว่าเราไม่ผิดกฎหมายอยู่แล้วเราก็ไม่กลัวอะไรนะครับ พอ
เสร็จปุ๊บก็เลยขอดูบัตรประชาชน

ประชาชนใบขับขี่ ใบขับขี่ อ่าโทษทีครับ ใบขับขี่ครับผมขอตรวจสอบใบขับขี่

หลายที่ครับ ลักษณะเดียวกัน แหนบ ครับ แล้วก็ เขาบอกว่า หลายที่แต่โดนลักษณะเดียวกัน ที่ลักษณะเดียวกันคือแหนบ อะ ต่อค่ะ เขาขอใบขับขี่แล้วเราว่าไงต่อ
พี่ผมพี่ให้ผมแสดงนะผมก็แสดงแล้วนะแต่ถ้าแหนบผิดเนี่ยพี่เขียนใบสั่งแล้วให้ให้ผมได้ไหมผมจะเอาไป ให้บริษัทเพราะถ้าพี่ยึดใบขับขี่ผมเนี่ย เกิดวันหยุดผมเนี่ยมีคนมาจ้างให้ผมขับรถพาไปนั่นไปนี่แล้วผม ไปไม่ได้เพราะผมไม่มีใบขับขี่เพราะถ้าเอาใบสั่งไปก็ต้องให้บริษัทเพื่อให้บริษัทไปจ่อ่า อ่าาย

ก็นั่งเหมือนกับเปิดกระจกรถคุยกัน ใช่ไหมคะ และจังหวะต่อสายเนี่ยใบขับขี่อยู่ที่มือเรา ใช่ครับ ใช่ อยู่อยู่ตรงเนี้ยครับนั่งตั้งต่ออยู่ตรงนี้ กระจกใช่ครับผม อ่าแล้วก็ต่อ สายโทรศัพท์มือถือ ป๊าบมาพี่ม้าคะลูกพี่รับสายแล้วว่าไงต่อ เราบอกว่าเออคุณจะออกใบสั่งก็ออกไป แต่จะยึดใบขับขี่เขาได้ไหม ปล่อยเขาไปนะผมก็ไม่ว่าอะไรหรอกอะคุณจะทำอะไรก็ทำเลยแต่ว่าใบขับขี่เนี่ยอย่าไปยึดเขาเลยนะแล้วก็แล้วอย่างหนึ่งคุณ อืม อืม
เขาเขียนนะเขียนในใบสั่งว่าเสริมแนบนะอืมเออเขาเขียนมาเลยไม่ไรแล้วก็แต่ว่าก็ปล่อยเขาไปก็คืออันนี้เนี้ยคุยกันตั้งแต่ในมือถือกันนะในมือถือก่อนแล้วก็อ่าคุยไม่ได้ต้องยึดใบขับขี่ไปถามคุณจะยึดได้ไงในเมื่อเขาไม่ได้ทำความผิดอืมคุณเข้าใจไหมว่าใบขับขี่เนี้ยมันยึ
คุณจะมองจะตีความจะเอาเข้าข้างตัวเองได้ไหมมาถามว่าไอ้ดัดแปลงเสริมแหนบเนี่ยนะ มันมันอันตรายมากไหมฮะมันเขาดัดแปลงเพื่ออะไรรถบางคันก็ไปเสริมใส่แม็กทำอะไร
เพื่อให้มันสมรรถนะมันดีขึ้นมันทรงตัวดีขึ้น

ใส่อะไรพวกนี้มันก็ท้ายห้อยแล้ว

นะคุณอยากทำอะไรอยากทำอะไรคุณก็ทำไปเลยไปแล้ว
ไปเลยไปที่สอนอไปเจอนี่ว่ามันตกลงมันมัน
อะไรอย่างนี้เขาก็เอารอนะ

อ่าบอก เฮ้ยเปิด speakerphone เปิด speakerphone อันนี้เขาเปิดผมเปิดอยู่พี่อะผมพูดเฮ้ยคุณจะหนีไปไหนจะรออะไรก็ โยนกลับมาให้ลูกน้อง อ่า
ให้เปิดสปีกเกอร์โฟนให้ตำรวจได้ยินนะนะ ได้ยินด้วยนะครับ
โทษนะคะตอนนั้นอารมณ์ขึ้นแล้วใช่ไหม ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
บอกให้คุณอย่าหนีไปนะคุณรอผมเนี่ยนะเดี๋ยวผมจะไปหาคุณ
นะคุณรอที่นั่นเดี๋ยวผมไปหาคุณแน่นะลูกผู้ชายนะอย่าหนีนะ
เสร็จปุ๊บโอ้ยจีน มึงอยู่ตรงไหนมึงส่งอันนั้นมาให้กูเลยนะ
อ่าเข้ามาอะไรกูไม่รู้
บอกว่าอยู่ตรงไหนเดี๋ยวจะตามไป ตรงนั้น อ่า เดี๋ยวตามเอง
รอยันวันนี้ไม่ต้องส่ง เดี๋ยวนะ สองไม่ต้องส่ง

คือตอนนั้นมันมาเต็มแล้วใช่ไหม มาเต็มแล้วมาเต็มแล้วพอดีผม
ผม ตอนนี้ผมก็จะไปถามตำรวจ
ที่คลิปแรกนะว่าจับผมลูกน้องผมเรื่องอะไร เออ
แล้วก็ไลฟ์สดเลยขับรถ ไปแล้วเสร็จปุ๊บ เฮ้ยไอ้ไอ้ไอ้เร อ่า
กูจะขับรถแล้วก็ไลฟ์สดมาตลอดทาง

คือที่ที่ฉันรู้สึกว่ามีอารมณ์ขัน

เหมือนในคลิปที่เป็นที่มาของข่าว

ทีนี้ตรงที่เราโดนมันบางนานะ

ก็วิ่งไปล้างตัวอาบน้ำแล้วพอดี

เหนือตรงเสร็จปุ๊บนี่โทรเข้ามาเราก็แบบเฮ้ยก็คุยดีๆถึงบอกเฮ้ยมึง
รอเดี๋ยวนึงนะเดี๋ยวกูไปเลยวิ่งไปน้ำล้างล้างตัวเหงื่อ
ใช่ไหมคะคลิปแรกจะเป็นจังหวะคืออยู่ในรถก่อน

แล้วก็ไปชี้มือชี้ไม้ว่าตำรวจไป ผมถาม
เรียกรถตกลงอยู่ไหนอยู่ไหน

ไหนนะแล้วเหลือเหลือกี่คนเหลืออยู่คนหนึ่งอีก
คือตำรวจในคลิปที่คุยกับคุณมาร์คเนี่ย
ไม่ใช่คนที่ตอนแรกมาขอดูใบขับขี่ลูกน้องเราใช่ไหมคะ

คนนี้ที่คุณมาร์คคุยด้วยน่ะเป็นผู้บังคับบัญชา
ผู้บังคับบัญชาของอีกนายหนึ่ง ใช่ครับ
แต่ทีนี้ที่ไปเถียงกันเนี่ยนะคะดิฉันฟังคลิป
ถ้าสมมุติมันมีสามคลิปนะถูกต้องใช่ไหมคะมีแค่สามนะ
คือคลิปตอนก่อนเริ่มเจอตำรวจคลิปตอนเจอตำรวจแล้ว
แล้วก็คลิปตอนหลังจากที่เกิดเหตุการณ์ไปแล้ว
คลิปกลางดิฉันดูแล้วมันมีสองประเด็นใหญ่

เขาเจ้าพนักงานเขารู้กฎหมายเขาใช้อยู่ทุกวัน

เป็นอาจารย์สอนเกี่ยวกับเรื่องระบบรองรับน้ำหนักรถยนต์
ผมจบเทคนิคยานยนต์ นะครับ อ่า
แล้วผมก็ไปต่อจนเรียนจบปริญญาโท
แล้วผมทำธุรกิจอยู่ในบริษัทรถแห่งหนึ่ง
นะครับไม่ต้องพูดดีกว่าวันนี้เราออกมาแล้วเดี๋ยวเขาจะเสียหาย
ผมเป็นคนบรรยายสอนช่างอู่ซ่อมรถทั่วประเทศ
คือไม่ใช่อยู่ดีก็นึกเอาเอง

ถามคำถามสุดท้ายเดี๋ยวไปพักแล้วเดี๋ยวกลับมาคุยกันใหม่
ตกลงในมุมของคุณนัชพล เสริมแหนบรถเนี่ยผิดกฎหมายไหม

เดี๋ยวกลับมาค่ะคุณผู้ชมค่ะต้องหาให้ได้สิคะ
คือเพราะว่ามันมีคำถามแบบนี้อยู่ในโซเชียลมีเดียเยอะนะคะ
และทีมงานถามจากคนหลายกลุ่มคนต่อความเห็นนี้

คุณผู้ชมคะที่ฉันคุยกับคุณมาร์คเนี่ยก่อนเข้ารายการนะคะ
บอกเดี๋ยวเอาให้ชัดคือจะเอาแหนบใช่ไหมที่เถียง

คุณมาร์คบอกว่าถ้าจะใช้คำให้ถูก
ซึ่งมันจะรวมกลุ่มอีกหลายอุปกรณ์เลยเนี่ยนะคะ
คือควรจะพูดถึงระบบรองรับน้ำหนัก
ถูกไหมเพราะว่าในคลิปเนี่ยบอกว่าถ้าแหนบผิดอันนั้นผิดไหม
อันนี้ผิดไหมมันต้องเหมือนกันสิแม้กระทั่งน็อตตัวเดียว
ใช่ครับ ดิฉันไม่แน่ใจว่าอย่างนี้เลี่ยงบารีหรือเปล่านะ
หรือว่าเล่นกันที่คำหรือเปล่าแต่เอาอย่างนี้ก่อน
เอาไอเดียเบื้องต้นก่อนนะคะเราจะคุยกับท่านรองอธิบดีกรมการขนส่งทางบก
เอาคำถามให้ชัดไปก่อนนะคะท่านรองนันทพงศ์เชิดชูค่ะ
รองสวัสดีค่ะ ค่ะ ครับสวัสดีครับ
ท่านดิฉันก็แบบผู้หญิงอะนะดิฉันก็ถามเอาตามที่มันเป็นคำในข่าวนะคะ
ทั้งนี้ทั้งนั้นเพื่อต้องการน้ำหนักเพิ่มเติมเนี่ยการติดเดล
การถือว่าเป็นความผิดครับ ติดโดยพลการแปลว่าไงคะ คือไม่ไปขออนุญาตจากกรมการขนส่งทางบกอย่างถูกต้องก็ถือว่าเป็นการติดโดยพลการไม่แจ้ง นะครับก็มีความผิดครับ
คือห้ามติดเลยหรือเปล่าหรือติดได้แต่
ขั้นตอนของมันคะ ติดได้ครับแต่ว่าต้องขออนุญาตครับ
ขั้นตอนคือต้องนำเมื่อนำรถไปที่อู่ใช่ไหมครับมีการดัดแปลงค่ะ
ก็ต้องมีหลักฐานใบเสร็จรับเงินนะครับ การดำเนินการดัดแปลง
แล้วก็หากมีการซื้ออุปกรณ์ชิ้นส่วนอาจจะเป็นซื้อเพรามาด้วย
ซื้ออุปกรณ์แล้วก็ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งคือ
ใบรับรองของวิศวกรรับรองการเปลี่ยนแปลงดัดแปลงมานะครับ
เมื่อได้ดังนี้แล้วเนี่ยก็นำไปที่กรมการขนส่งทางบกนะครับนำรถ
ให้ในช่างตรวจสภาพรถก็ตรวจรถนะครับหากในช่างตรวจสภาพรถตรวจสอบพบว่าทุกอย่างถูกต้อง
ก็จะส่งให้ทางด้านฝ่ายทะเบียนรถเนี่ยบันทึกในเล่มทะเบียนนะครับว่าทางราชการได้อนุญาต
การติดตั้ง ระบบรองรับน้ำหนักเพิ่มเติมเข้าไปครับอย่างนี้ก็จะถือว่าเป็นการถูกต้องครับ คือยังไงเนี่ยต้อง
เท่าที่ฟังเนี่ยนะคะคือผ่านสองชั้นชั้นแรกเนี่ยต้องมีวิศวกรรับรองใช่ไหมคะ
พอได้ รับรองเสร็จแล้วเอกสารทุกอย่างรวมถึงการรับรองของวิศวกรคนที่ว่านี้ไปที่กรมการขนส่ง ถูกต้องครับ
แล้วมันก็จะผ่านขั้นตอนของกรมการขนส่งอันนั้นแหละพอบันทึกในเล่มปุ๊บจบเลยถูกไหมคะ
ถูกต้องถือว่าเป็นการดัดแปลงที่ถูกต้องท่านสามารถใช้งานได้เลย
แล้วก็เมื่อเวลาตำรวจตรวจสอบท่านสามารถจะแสดงสำเนาหรือเล่มทะเบียนจริง
ให้เจ้าที่ตำรวจตรวจสอบคู่กันได้ว่ารถไปเปลี่ยนแปลงดัดแปลงมาจริงแต่มีหลักฐานถูกต้อง
อย่างนี้ท่านก็จะถือว่าไม่มีความผิดครับ
ท่านรองดิฉันอาจจะถามได้ไม่ตรงกับคนที่เจอปัญหาจริงแต่เดี๋ยวดิฉันจะเป็นสื่อถามท่านนะคะ
เอาคำอธิบายนี้มาปุ๊บคุณม้าคุณเข้าใจผิดเองนะ

คือท่านพูดท่านพูดดีมากเลยนะครับผม

แต่ในทางปฏิบัตินะครับในทางปฏิบัติมันเป็นไปได้ไหมครับ ถ้าบอก
การปรับปรับเปลี่ยนดัดแปลงระบบรองรับน้ำหนักนะครับ
มันเริ่มจากแชทซีตัวถัง

เพราะว่าไอ้คนที่เสริมแหนบเนี่ยนะครับ แล้วทำไมคุณไม่ไปบอก
ร้านแหนบว่าเฮ้ยถ้าเกิดร้านไหนนะจะเสริมแหนบ
แล้วพอใครไปเสริมแหน่คุณ
ผมเอาใบเสร็จจากร้านเนี่ยที่ได้รับอนุญาตจากกรมขนส่งเนี่ย
เอาไปจดทะเบียน มันง่ายกว่าไหมครับ คุณอยากจะออกนโยบายอะไรก็ออก แต่คุณเคยถามให้ประชาชนเนี่ยวันๆก็ทำมาหากินก็จะแย่อยู่แล้ว เข้าใจไหม อ่า อ่า อ่า ดิฉันเข้าใจแต่ดิ ฉันเอาความสงสัยอันนี้ถามก่อนนะ เพราะอาจจะ มีคนแย้งเหมือนคุณมาร์คได้นะคะ
เอาตกลงอย่างเดียวเลยเหรอถ้าพูดถึงระบบรองรับน้ำหนักนะคะ
ฉันกลับมาขอความรู้ค่ะท่านรองอธิบดี
ถ้ามีคนสงสัยเหมือนกันมันมีตั้งหลายอย่างนะ
ถ้าเราจะพูดถึงตัวที่ใช้เพื่อระบบรองรับน้ำหนักของรถ
มันมันมีกฎหมายหรือว่ามีระเบียบหรือวิธีปฏิบัติที่ชัดเจน
เหนือจากกรณีแหนบไหมคะท่านว่ามันใช้วิธีเดียวกันหรือเปล่า
เชิญครับผมมีความชัดเจนอยู่แล้วครับ
เมื่อไม่กี่เดือนมาก็เราก็ทำประชาสัมพันธ์อีกทีหนึ่ง
เพราะว่ามีข่าวออกมามากมายเกี่ยวกับความสับสน
เราก็เผยแพร่ไปแล้วว่าอะไรที่ติดตั้งเสริมได้
อะไรที่ติดตั้งเสริมแล้วจะต้องขออนุญาตนะครับแต่หลักหลักผมเรียนอย่างนี้ครับ
อะไรก็ตามที่เป็นเรื่องของความมั่นคงแข็งแรงและปลอดภัยในการใช้
ก่อนจะเปลี่ยนต้องขออนุญาตเช่นชัดซีรถเช่นเครื่องยนต์
เช่นระบบรองรับน้ำหนักนะครับ แต่ถ้าเป็นการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อย
เช่นกันชนหน้ากันชนหลังเปลี่ยนแม็กซ์รถธรรมดาเป็นล้อแม็กซ์
ติดโลบาร์ติดสปอยเลอร์อย่างเนี้ยเป็นเรื่องการตกแต่งนะครับ

ค่ะทีนี้ในกรณีเดี๋ยวนะคะ
คือความชัดเจนที่ออกมาจากกรมการขนส่งเนี่ย
ช่องที่ตำรวจจะใช้ดุลพินิจถูกไหมคะคือมันชัดเจนว่าอะไรต้อง บ้างและ อ่าเชิญค่ะอืม ชัดเจน ครับ ชัดเจน ครับ ระบบรองรับน้ำหนักในแหนบก็ถือว่าเป็นระบบรองรับน้ำหนักครับ

บรรทุกมากบรรทุกน้อยเนี่ยแหนบเป็นตัวที่จะบ่งบอกได้ด้วยครับ
ค่ะเรียนขออีกหนึ่งคำถามผ่านจอมขวัญนะคะ
คุณมาร์คขอหนึ่งคำถามสงสัยอะไรถามผ่านดิฉัน
คือทำไมต้องเจาะจงแหนบ
ทำไมต้องเจาะจงเฉพาะแหนบ ใช่ไหมครับรถไม่มีโช้คได้ไหม ไม่มีล้อได้ไหม อ่าไม่มีเพลาได้ไหม อ่า
ทำไมต้องเจาะจงเฉพาะแหนบหรือว่าแหนบมันลดคนจนใช่ไหมครับ
ทำไมคุณไม่ไปจับรถเบนซ์อะ ที่มันตัดเปลี่ยนสปริงอะ เออเปลี่ยนหรือเปล่าทำให้มันซิ่งได้ไวขึ้นอะ
ใช่ไหมครับตัดสปริงให้แข็งขึ้นโหลดเตี้ยลงเนี่ยทำไมคุณไม่ไปจัดการเขาบ้างอะฮะ

เอาแค่นี้ก่อนเนอะเอาแค่นี้ก่อนเนอะคือแต่ว่าในรถที่ที่คุณมาร์คพยายามจะบอกคือลักษณะของการแต่งรถใช่ไหม
ใช่มันเลือกปฏิบัติไงครับมันเลือกปฏิบัติ
เรานะทีนี้ดิฉันถามท่านรองอธิบดีค่ะ คือ ถ้าสมมติ คนมีความสงสัยอย่างเงี้ยค่ะ ท่านมองว่ายังไงคะ มันชัดเจนหรือเปล่าคะ อ่าครับ ครับจริงๆแล้วเนี่ยนะในระบบของความมั่นคงแข็งแรงปลอดภัยเนี่ยเขากำหนดในกฎกระทรวงนะครับว่าอะไรบ้าง
เป็นเรื่องสาระสำคัญของตัวรถนะครับก็จะชี้แจงอยู่แล้วในกฎกระทรวงนะฮะ
เพียงแต่ปฏิบัติตามกฎกระทรวงแต่ก็ชี้แจงอย่างที่ผมเรียนแล้วครับ
อะไรที่เป็นอุปกรณ์เสริมไม่ใช่ตัวหลักอย่างนี้เราเปลี่ยนได้
เช่นล้อเป็นธรรมดาเป็นล้อแม็กซ์โชค
ถือว่าเป็นอุปกรณ์เสริมไม่ใช่อุปกรณ์หลัก
อุปกรณ์หลักเท่านั้นจึงจะต้องขออนุญาตครับ

จริงแล้วถ้าได้เวลายาวกว่านี้จะถามละเอียดกว่านี้นะคะ

ค่ะ ขอบคุณค่ะ จริงๆฉันอยากให้ให้ถาม ครับ

จับหรือไม่จับ เออทำไมจับไม่จับทำไมไม่จับรถเก๋ง คุณมาร์คมองว่าปัญหามันคืออะไรตอนเนี้ยตอนเนี้ยที่เรารู้สึก คือการใช้กฎหมายที่ไม่เป็นธรรม
การตีความกฎหมายเข้าข้างตัวเอง

ห้ามทำเพื่ออะไรเพื่อเพื่อความปลอดภัยใช่ไหมครับ
ถ้าถามว่าเสริมเนี่ยมันอันตรายตรงไหน
ใช่ไหมครับมันทำให้รถปลอดภัยขึ้น

เขาบอกว่ามันมีขั้นตอนว่าถ้าทำแล้วต้องทำยังไง
ทีนี้ทำเนี่ยผมบอกว่าโอเคนะ
คุณก็ไปคุณก็ต้องไปจัดการกับอู่
ไม่ใช่ไม่ให้ประชาชนไปวิ่งโล่ไปซื้อมานะครับ
ไอ้ใบวิศวกรเนี่ยมันซื้อเอา นะครับ

ผมทำตามกฎหมายทุกอย่าง

บรรทุกเสริมหลังคานะกันข้างเนี่ยผมใส่หมด
อันนี้มันต่อไม่ได้อย่างนั้นต้องทำเรื่องแหนบ
ผมว่าเอาแล้วต้องทำไงเนี่ยผมไปเสริมมาแล้ว

ผมก็ไปหาที่ไหนก็ไม่มีวิทยากร

ก็ก็มีนายหน้ามาให้แล้วกันนะ

แล้วจะทำทำไมคือกระดาษเช็ดตูด

เข้าใจคือกำลังจะบอกว่ารู้ขั้นตอน
แต่ก็จะบอกว่าแต่ไปบี้ที่ขั้นตอนนั้นด้วย

ฉะนั้นคุณต่อไปนี้นะคุณบอกให้จะจดทะเบียนนะ
คุณบอกว่าขอใบเสร็จมันทำได้ที่ไหนใบเสร็จ
นั้นในใบเสร็จคุณบอกว่าอู่เนี้ยนะเขามีใบเรียบร้อยคุณ
คุณไปบังคับอู่แล้วผมใบเสร็จนี้ไปจดมันจบ
ใช่ไหมไอ้ที่มันทำให้ประชาชนง่ายๆคุณคุณคิดกันเป็นไหม

คุณออกกฎกฎคุณมโนทั้งนั้นเลยแต่ว่า
ชีวิตคนทำมาหากินเนี่ยนะคนขับรถส่งของเนี่ยครับ
เขามีเวลามากนะไปขนส่งดีเขาว่าใช้เวลาวันเดียวไหม

ใช่ไหมเอาไปทำรถเสร็จปุ๊บไปขอใบวิศวะมา

อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งว่าน้องนะพี่นะเดี๋ยวขอถามคำถามสุดท้าย
คือที่ออกคลิปมาทั้งหมดแล้วเราคุยเมื่อสักครู่นี้
คำตอบจากรองอธิบดีสรุป พี่จะไปทำให้ถูกไหมคะ?
ผมอยากทำให้ถูกแต่ว่าวิธีการที่คุณกำหนดกันเนี่ย
ถามว่ามันไม่ได้ง่ายเลยนะครับมันเป็นเรื่องที่ยุ่งยากมากนะครับ
แล้วทำไมคุณเลือกปฏิบัติ ทำไมคุณเลือกเฉพาะรถกระบะ อ่า
ค่ะและใบสั่งที่ได้มาคือจริงแล้วมีมาเป็นฟ่อนนะคะ นี่

บริษัทรับผิดชอบไปตลอด ผมก็จ่ายตลอดต

ผมก็ไปหยิบดูทำไมใบใบสั่งมันเยอะมากช่วงนี้

คำถามสุดท้ายนะตกลงคราวนี้ที่โดนเนี่ยจะไปจ่ายใช่ไหม

แต่เที่ยวนี้ผมจะให้คุณส่งฟ้องศาล

เพราะว่าคุณเล่นมัดมือชกไปตลอดเวลาเลย

อาจจะได้รบกวนเฮียมาใหม่

แต่ได้ประเด็นนะคะอย่างน้อยประเด็นหลักประเด็นหนึ่ง

โปรดติดตามตอนต่อไป